ลากีฬา เป็น ยา วิเศษเป็น ยา วิเศษ
แก่กรองกิเลสทำคนให้เป็นคน

เอาลืมห้าให้เลย

เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของกีฬา

เชื่อมความสัมพันธ์ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง

แย้ลงรูจริงเป็นกีฬาพื้นบ้านนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่เด็ดกว่าแย้ลงรู

ไปดูกันเพราะว่ามีถึงขั้นตกรางวัลด้วย
อ่า ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นะครับบิดบิดบิดเธอต้องบิดบิดบิดซ้ายบิด บิดขวาบิด
เป็นไงล่ะครับลีลาท่าเต้นและชุดจัดเต็ม
ของกองเชียร์สาวประเภทสอง

แย้ลงรูในการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์
อำเภอวิเศษชัยชาญหรือไผ่วงเกมส์ครั้งที่ สิบเอ็ด

ตำบลไผ่วงอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง
ลีลาท่าเต้นของทั้งสามนางนี้
นอกจากจะถูกโอ๊คถูกใจกองเชียร์
ส่งเสียงกรี๊ดกันทั้งสนามแล้ว
ยังถูกใจนายเสน่ห์แก้วจินดา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่วงเจ้าภาพงานนี้

มาตบรางวัลให้กันเลยทีเดียว
หลังจากนั้นก็ได้เลิกการแข่งขันแย้ลงรู
กติกาง่ายให้สุภาพสตรีแปดคน
นำล้อยางรถจักรยานยนต์คล้องเอว

หากใครสามารถออกแรงคว้าทงมาได้
ก็ถือเป็นผู้ชนะทันที

มีน้องตั้มวัย ยี่สิบสาม ปี แบกน้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัม
เป็นตัวเต็งของเทศบาลตำบลบางจักร
ที่พกความมั่นอกมั่นใจมาเกินร้อยเหมือนน้ำหนัก
หวังคว้าชัยชนะด้วยได้เปรียบด้านรูปร่าง

ทุกคนต่างออกแรงอย่างเต็มที่
น้องตั้มก็จะเต็มแบบไม่กลัวเชือกขาด
ท่ามกลางกองเชียร์ที่ลุ้นกันตัวโกง

ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
น้องตั้มตัวเต็งกลับบ้านเป็นฝ่ายพ่ายไปอย่างฉิวเฉียด
แต่ตลอดการแข่งขันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
สร้างความประทับใจให้ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน